คุณผู้ชมเรื่องของอะไรแบบนี้จอมเลื้อยคลานเนี่ยนะ

มีรถอยู่คันหนึ่งเขาก็ขับของเขามาดี
ไปเจอรถตู้คันนี้ที่วิ่งตามหลังมา
บีบแต่ใส่ปีนปีนปีน
คนที่เขาขับรถมาดีตอนแรกก็งงว่า

เราไปทำอะไรให้รถตู้คันหลังไม่พอใจเหรอ
สักพักขับมาประกบเลยประกบเลยนะ
แล้วก็เปิดกระจกเฮ้ยอยากมีเรื่องเหรอ
อยากมีเรื่องใช่ไหม เออบีบแต่ แบบนี้ อุ้ย อันธพาล หรือเปล่า
อีกคนบอกมีมีแน่นอนแต่ว่าไม่ได้มีเรื่องนะ
มีงูมีงูอยู่ใต้ท้องรถอะ
แกเลยต้องมาจอดตรงนี้แล้วเรียกพี่กู้ภัยมาจัดการครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกไปว่า
เขาบีบแต่บอกกันในตอนที่เขาขับรถมาเจ้าของรถคันนี้
ขับรถอยู่แล้วมีคนมาบีบแต่บอกว่านี่ดู ดูดูดู ดูงูงูโผล่งูโผล่ โอ้โ ห ใหญ่มากด้วยอะ ใครจะขับต่อก็ขับนะครับ
ช่วยกันนะครับอย่างเต็มที่คุณตำรวจตำรวจที่เป็นตำรวจทางหลวงที่อยู่บริเวณทางนี้นะครับ ในสายมอเตอร์เวย์เนี่ยก็ต้องมาช่วยด้วยโอ้โหบอกเลยนะครับว่าสุดยอดของความใหญ่ใหญ่โตมโหฬารจริงๆเลยนะฮะใช้เวลาถึงสามชั่วโมงครับ ค่ะ
กว่าจะดึงเจ้างูเนี่ยออกมาจากตัวรถได้แบบนี้แล้วก็
ไหนก็ไหนแล้วเนอะสิฉันไม่ลืมหรอกดูนะอ่ะทะเบียนรถคันนี้นะครับ
หนึ่งทอผู้เท่าทอทหารสองเจ็ดแปดแปดกรุงเทพมหานคร
เล่าเรื่องงูทำไมถึงอยากจะรู้แต่ทะเบียนรถ
จะได้รู้ว่าเฮ้ยใช่คันที่เราเห็นวันก่อนหรือเปล่า

ที่เรารวบรวมมาให้ผู้ชมได้ติดตามกัน
สะใจไหมใครที่ชอบงู ใครที่ไม่ชอบงู

แต่ไม่ว่าอะไรยังไงเราอ่านเรื่องของความเชื่อ
ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมอันนี้ก็ต้องเตือนกันเอาไว้ด้วย